พรำๆแม่ดำกางร่มแกเดินก้มๆอยู่ข้างกำแพงประเดี๋ยวแดดออก พอแล้วมั้ง แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของฝนคุณผู้ชมครับหลายๆคนเองก็นึกถึง
วันนี้ฝนตกไหลลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้างไหมเนาะเธอนี่ไง อ๋อ

เอาอย่างนี้ดีกว่าฝนตกแบบนี้เราก็เลยอยากถามคุณผู้ชมว่า
เวลาฝนตกแล้วนึกถึงอะไร
อย่างคุณชนะคิดถึงเพลงดิฉันคิดถึงสุภาษิต
ก็แตกต่างกันออกไปคุณผู้ชมล่ะคิดถึงอะไรกันบ้างเวลาฝนตก
ทางโลกโซเชียลที่เราสามารถติดต่อกันได้ก็คือ
เข้าไปติดตามข่าวสารเรื่องของสถานที่เที่ยว
อาหารอร่อยเราไปรวบรวมเอาไว้ในนั้นด้วย
ถูกต้องกดไลค์กดแชร์กันได้แสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ
มีเรื่องราวเด็ดมาฝากเพียบค่ะ
เอาล่ะในช่วงแรกนะครับเรารวบรวมเรื่องราวของอะไรที่มัน
ใหญ่โต โอ้ดูเลย ดูทางนี้เลย
ไม่ใช่หน้าผมหมายถึงว่าใหญ่แบบว่าผิดปกติ
ไม่น่าเชื่อมันจะใหญ่ได้ขนาดนี้ โอ้โหใหญ่จัง
พริกหยวกพริกหยวกเขาบอกว่าสองลูกนะมันรวมกันได้เกือบหนึ่งกิโลกรัม
คิดดูแล้วกันว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวพาไปที่จังหวัดลำปางครับ
นี่พริกหยวกเหรอ นึกว่าแอปเปิ้ลใช่ไหมล่ะ
บอกแล้วว่าใหญ่จริงนี่ครับเป็นของนางสุพรลีลาสินธรรมนะครับ
เป็นเกษตรกรชาวตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางครับ
หันมาปลูกพริกหยวกหรือว่าพริกหวานนะครับ
เป็นรายได้เสริมบนยอดเขาสูงดอยแม่จำเธอก็เล่าว่านำพริกพันเหลืองนะครับ
ทดลองปลูกในพื้นที่ของตนเองซึ่งอยู่บนยอดดอยก็จะมีอากาศเย็นตลอดทั้งปีครับ
ปรากฏว่าลำต้นของพริกมีความสมบูรณ์และให้ผลผลิตดกทั้งต้นเลยทีเดียว
แล้วก็มีขนาดใหญ่เกินคาดนะทำให้เก็บพริกแค่ล็อตแรกเนี่ยก็เกือบจะคืนทุนแล้ว
เธอว่าอย่างนั้นส่วนของน้องสาวของตนที่ปลูกที่จังหวัดเชียงใหม่
เป็นพริกที่จะออกแบบรุ่นต่อรุ่นแต่พริกในสวนของตัวเองเนี่ยสามรุ่นออกทีเดียวรวดเดียวหมดเลยครับ
ไม่น่าเชื่อได้ทั้งขนาดแล้วก็ผลผลิตที่เยอะจริงแล้วก็ที่สำคัญลูกดกมาก
จับตัดออกมาขายออกมาขายทีละสัปดาห์ทีละสัปดาห์สร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
สำหรับเธอนั้นตอนนี้ปลูกเอาไว้จำนวน เก้าพัน ต้นนะครับ
แล้วก็เพียงแค่สามเดือนกว่าสามารถให้ผลผลิตออกมาจำหน่ายได้แล้ว
ทั้งนี้ทั้งนั้นที่มันเป็นแบบนี้ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะว่าสภาพอากาศเนี่ยอยู่ในพื้นที่บนยอดเขาสูงก็น่า จะทำให้ ผลผลิตที่ ออกมาดกแล้วก็มีขนาดใหญ่ เกินคาดแบบนี้เนาะ อ๋อ อากาศ เย็นค่ะโอ้โฮ
กว่านี้ก็ฟักทองแล้วอะ
ไม่น่าจะเรียกตัวเองว่าเป็นพริกหยวก
ถูกต้องก็คืออากาศดีดินดีแล้วก็มีการดูแลใส่ใจที่ดี
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่สนใจอยากจะทำอะไร

เราใส่ใจเราก็จะทำได้ดีเหมือนกัน

ฝนตกบอกว่าคิดถึงนี่เลยนอน
อ้าว เอามันก็นอนสบายบรรยากาศดี

ถ้าท่วมก็ยังต้องกลายเป็นน้ำที่รอการระบาย

แต่ว่าคราวนี้ไม่ใช่เป็นแค่ผลผลิต
เป็นอาหารจานยักษ์ชามยักษ์ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
แบบยักษ์เขาบอกว่าไปกันสี่ห้าคนนะถึงจะหมด
ไม่งั้นนะคุณโอ้โหไม่หมดล่ะค่ะคุณ
เดี๋ยวจะกินหมดได้ยังไงแต่ขอดูขนาดหน่อย
ดูก่อนนี่แหละคือขนาดชามที่เขาเอาไว้ใส่ขายนะคะ

ร้านกูเดือดก๋วยเตี๋ยวต้มยำชามยักษ์
อยู่ในพื้นที่ตำบลหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวค่ะ
เป็นของนางละลิตาลิไลมณเดชานะคะ

คือที่ตำบลนี้เนี่ยยังไม่มีร้านก๋วยเตี๋ยวสไตล์แบบนี้
คุณชนะดูชามไว้ด้วยนะครับ
ประกอบกับอยากให้ชาวบ้านได้กินของดีอร่อยมีคุณภาพ
ก็เลยคิดค้นเมนูเด็ดคือก๋วยเตี๋ยวกูเดือดต้มยำชามยักษ์
ราคาชามละสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท

คุณ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็กระมังแล้วอะ
ดิฉันว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นน้องกระมังอะ
ใหญ่มากแต่ว่าราคาถูกมากโอ้โห

โอ้ผมว่าเด็กเสิร์ฟร้านนี้นี่กล้ามขึ้นหมดแล้วนะ

ก็จะมีแบบไอเดียเล็กเก๋เอาไว้ให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปกันด้วยนะคะ
โดยเขาจะใช้ชามแบบตราไก่โบราณเป็นขนาดพิเศษ
แล้วเมนูก็จะมีทั้งต้มยำต้มยำน้ำข้นนะคะ

จะสั่งแบบถ้วยเล็กก็มีเหมือนกันนะคะ

ขาไก่ต้มแซ่บหมูลวกจิ้ม
มีหมดเลยหลากหลายเมนูนะคะสารพัดเลย

คัดสรรมาเป็นอย่างดีค่ะคุณ
ทำให้มีลูกค้ามากินกันแน่นร้านทุกวัน
รายได้เนี่ยนะขายได้วันละประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ชาม
เขาบอกเดือนนึงเนี่ยหลักแสนเหนาะค่ะคุณค่ะ

ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงไปจนถึงสองทุ่ม
ร้านอยู่ที่ตำบลหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว
ตรงข้ามกับทกศเชียงคำ
หรือโทรสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยคุณผู้ชม
ใครอยู่พยาวหรือว่ากำลังจะไปอยากไปพยาว
ต้องไปลองค่ะเมนูต้มยำกูเดือดชามยักษ์นี่แหละ
ชามเล็กไปหน่อยนะขอสองเลยแล้วกัน

โอ้โหคุณต้น สนุกสนานสองคนเนี่ยคุณต้องกินกันทั้งหมู่บ้านเอ้ย ชอบไลน์มาแหม

มันเยอะมากมันใหญ่นะน่ะ
ก็หลายคนก็ไลน์มาพูดคุยกันด้วยนะครับว่า
อากาศเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ฝนตรงฝนตก
บางคนบอกว่าฝนตกน้ำท่วมแล้วนึกถึงปลา

กลัวมันจะไม่ใช่ปลาสิ
ที่มันมากับน้ำ มันจะฟอระวังให้ดีงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันก็มาเหมือนกันนะ
ก็อันตรายอย่าลืมที่สำคัญต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยเพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณนี่ป่วยง่ายนะ อ๋อก็เป็นห่วงคุณผู้ชม กลัวจะป่วยไง
ท่าน้ำนนฝน เริ่มหยุดแล้วครับ รายงานสภาพอากาศมาก็ได้นะคะ ฝนตกคิดถึงอะไรดีอืม อ้อ ครับ
อ่าก็บอกกันได้นะครับ ส่วนเรื่องราวของความใหญ่ยักษ์ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูผลไม้ไซส์ยักษ์บ้าง

แล้วผลไม้ที่ออกมาในช่วงนี้เนี่ยอะไรรู้ไหม

นั่นแหละครับไปดูทุเรียนไซสยักษ์กันครับ
ว้าว อุ้ยตายแล้ว
ช่างให้ดูกันเลยว่ามันใหญ่จริงนะ

ขณะที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็เกือบสิบห้ากิโลกรัมครับ

ใหญ่ขนาดนี้อยู่ในพื้นที่สวนทุเรียนของคุณประยูนบ้านชากโดนตำบลชากโดนจังหวัดระยอง
ใหญ่มากจนในอำเภอเนี่ยต้องไปดูเลยนะครับ

รูปปั้นครับ ไม่ใช่เจ้าทุเรียนจริง
แต่ของจริงนี่เขาปอกให้ดูเลย
เจ้าของสวนนี่ไงเขาก็บอกนะครับว่าปลูกทุเรียนหมอนทองเอาไว้อย่างเดียวบนพื้นที่ สี่สิบ ไร่ปลูกไว้ สองร้อย ต้น
อายุประมาณยี่สิบหกปีมีลูกใหญ่แบบนี้อยู่สองต้น
นี่คือผลผลิตที่ออกมาจากสองต้นที่มีลูกใหญ่ลูกละเกือบสิบห้ากิโลกรัมนะครับ
ส่วนบางต้นเนี่ยนะครับก็ถือว่าผลผลิตดีอยู่เหมือนกันนะครับ
บางต้นออกมาถึงหนึ่งร้อยห้าสิบลูกน้ำหนักต่อลูกจะอยู่ที่สักประมาณสามกิโลกรัมก็มี
ก็คือแบบพอดีพอดี ที่ตลาดต้องการเนี่ยมีเหมือนกันด้วยนะครับ ค่ะ
แล้วก็พอได้ทุเรียนลูกใหญ่มาหลายคนบอกแม่

คือมันจะหนาหน่อย

มันจะไม่กรอบเหมือนเจ้าลูก
ที่มีขนาดสามกิโลกรัม

เอาไปทำทุเรียนทอดแทน

ไปทำทุเรียนทอดแล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่าง

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับไปกันได้นะครับ
เขาบอกว่าเปิดเป็นสวนผลไม้บุฟเฟ่ให้ได้ทานอีกด้วย
หัวละสามร้อยแปดสิบบาท

แล้วก็มีอย่างอื่นอีกด้วยนะครับ

แล้วก็มีขนุนขนุนด้วย

หรือว่าถ้าจะไปทานแล้วกลัวไปไม่ถูก

หมายเลขโทรศัพท์เรามีทิ้งเอาไว้ให้นะครับ

อยากจะไปเที่ยวเป็นงานใหญ่เลย

เป็นเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอแกลง

ใครสนใจช่วงนี้หน้าทุเรียนแล้ว

เพราะว่าผลไม้ไทยมันเด็ดจริง
เห็นไหมต่างประท่งต่างประเทศเขาก็ชื่นชอบผลไม้ไทย
มีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลกันเลยนะคะ

ใช่กำลังฟินเลยเพราะว่าออกเยอะมาก
แล้วก็มีหลายจังหวัดหลายสายพันธุ
มากยิ่งขึ้นนะคะถือว่าเป็นเรื่องดีนะ

ฝนตกคิดถึง ผ้าที่ตากไว้ต้องวิ่งไปเก็บแล้ว คิดถึงอะไร
ไม่งั้นก็ต้องเอามาซักใหม่อีก

ใช่นั่นน่ะสิบางคนบอกฝนตกคิดถึงรถติด
ส่งมามีคิดถึงคนไกลด้วยนะ
หนาวถึงคนทางนี้
ก็ส่งกันมาแล้วกันนะคะคิดถึงอะไรฝนตกนึกถึงอะไรกันบ้าง

ช่วงหน้าคอทุเรียนอย่าพลาดเรื่องราวของทุเรียนยังไม่หมดนะคะ

แต่ที่เราจะพาไปดูช่วงหน้าเป็นเกี้ยวซ่าทุเรียนค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับเอ้าแล้วจะต่อกันด้วยพาไปตลอดกิน

ร้านนี้เลยระเบียงน้ำที่จังหวัดสมุทรสาคร
อร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามในช่วงหน้า